สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ประสาทสายฟ้าใช้เวลาเดินทางประมาณห้าชั่วโมงนะครับ
ถึงท่าอากาศยานฮาเนดาในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ก่อนนั่งรถบัตรอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที

ระหว่างออกจากสนามบินนะครับมีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นสามคนนะครับ
มาน้อยแต่ก็มาครับมารอขอลายเซ็นนักเตะบุรีรำเกือบทั้งทีม
โดยฮาราตะกาคุหนึ่งในแฟนบอลเผยว่าตั้งใจมาขอลายเซ็นสุภาชัยใจเด็ด
กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยโดยเฉพาะ
ด้านศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูมือหนึ่งเปิดเผยว่า
แม้สองนัดแรกในไทยลีกทีมจะทำได้แค่เสมอ
แต่ก็มีการเตรียมทีมมาเป็นอย่างดีเพื่อสู้กับอุระวะ
ที่ สอง นัดแรกในเจลีกก็ฟอร์มไม่ดีนะครับมีเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนอยู่อันดับรองสุดท้ายของตาราง
พร้อมยืนยันว่าจะไม่ประมาทเพื่อจะมีแต้มก่อนกลับไปลุ้นคว้าชัยที่บ้านเกมสองนัดถัดไปครับ
ความพร้อมก็เราก็เพิ่งเล่นไทยลีกได้แค่สองนัดนะครับแต่เราก็เตรียมทีมกันพร้อมพอสมควรครับก็น่าน่าจะสู้กันสนุกครับ ก็เราก็ไปเยือนนะครับก็ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงครับก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับทั้งสภาพอากาศ อะไรเงี้ยครับ
ตัวผู้เล่นก็หวังลึกว่าอยากจะมีแต้มกลับมาครับ
ต่อกันที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงทำการฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย
ก่อนลงเตะไซปลัสครับนัดที่ สาม พบกับอิตาลีช่วงเย็นวันนี้
การซ้อมใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ
โดยเน้นไปที่การติวเข้มในเรื่องของแท็กติกต่างของเกมรับ
ตาลีเป็นทีมที่ดีและเป็นทีมระดับท็อปของโลก

หวังว่าทุกคนจะทำได้ดีในเกมนี้
และผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่สำคัญนะครับ
เท่ากับการได้เห็นข้อบกพร่องของทีม

ชนะฮังการี สี่ต่อศูนย์ ก่อนจะแพ้เม็กซิโก หนึ่งสาม

จะลงเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ
แต่ห้ามพลาดสำหรับฟุตบอลชัยนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้แฟน ๆ ได้รับชมแน่นอนนะครับ
โปรแกรมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมทีมชาติไทยเจอกับจีนนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

หากไทยชิงอันดับสามจะถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่หากได้เข้าชิงนะครับจะถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที